ใครกำลังก้มหน้าก้มตากินข้าวอยู่

โหซิ่งกันมาหลายคันคุณน้ำแข็งคุณผู้ชมฮะ
แล้วหมอบไปอย่างนี้หมอบไปอย่างนี้แต่ดูคันหนึ่งนะ
หนุ่มหุ่นอวบๆหน่อยเป็นแบบนี้ฮะ โอ้โห เสียทรงมาตั้งแต่
ซิ่งครับบอกว่าเหตุเกิดวินาทีที่แปดโอ้โหบอกละเอียดเหลือเกินพี่
อ้วนสั่น พี่อ้วนสั่นโชว์กลิ้งโชว์สิบสามตลบ มอเตอร์ไซค์ไฟ
ชาวเน็ตดีกว่าบอกว่านี่สินะที่มาของคำว่ากลิ้ง กลิ้งหลุน
เจ็บนี้อีกนานเห็นแล้วสงสาร แต่คนขี่ มอเตอร์ไซค์ก็เก่ง
นะ ขออภัยครับ บางคนอยากรู้สาเหตุว่าทำไมสะบัดแบบนี้มี
คนมาให้ความรู้เรื่องของมอเตอร์ไซค์คุณผู้ชมเกิดจากว่า
มอเตอร์ไซค์อาจจะตกหลุมครับล้อหน้าก็เลยสะบัด พอล้อ
สะบัดเนี่ย คนขี่พยายามจะตั้งล้อให้กลับมาตั้งตรง มันเกิด
แรงต้านไง ใช่ค่ะ ใช่อะมันก็เลยยิ่งสะบัดเลย โอ้แรงขึ้นเรื่อยๆจนเป็นแบบ
นี้ครับก็แนะนำว่าใช้ความเร็วแต่พอดีดีกว่า อุ้ยแต่อันนี้
คือคนเขาบอกว่าต้องระวังเรื่องของหลุมถูกไหมมันก็เลยเกิดเหตุ
การณ์แบบนี้คนที่เขาไปถามในคอมเมนต์น่ะคือพอเขาเห็นมอเตอร์ไซค์เขาไปถามเอ๊ะนี่มอเตอร์ไซค์รุ่นอะไรอะเพราะว่าตัวเองก็
ขับมอเตอร์ไซค์ไง กลัวว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้เออคนก็โอ้ไปตอบเยอะมากเลยนะ คอมเมนต์นี้ เนี่ยแล้วก็บอกว่าเออ เนี่ยรอบหน้าต้องระวังแบบนี้ หลายคนบอกครับโอ้แต่หวังว่า ครับ
เหมือนเหมือนคุณเลยเหมือนคุณเลยคุณดอมบอกเนี่ยดูแล้วพยายามจะไม่ขำนะเต็ม
ที่ละอั้นไม่อยู่จริง เออแล้วคอมเมนต์ในเน็ตก็บางคนบอกเนี่ยดูสิบรอบล้มทุก
รอบเลยนะ อ๋อเออหวังว่าจะไม่เป็นอะไรมากนะครับ คลิปเดิมอะ